สำหรับคุณนัทเทพหัสดินณอายุทยาค่ะ
จากกรณีคุณแพรวาเก้าศพนั่นเองนะคะ
เนื่องจากเจ้าตัวเป็นพี่ชายต่างมารดาของแพรวา

แม้เจ้าตัวนะคะจะเคยแสดงความเห็นผ่านโซเชียลโต้ตอบบางข้อกล่าวหา
โดยเฉพาะความสัมพันธ์พี่น้องที่ไม่ได้โตมาด้วยกัน
แล้วก็วอนขอให้กฎหมายเป็นผู้ตัดสินเรื่องนี้แล้วนะคะ
แต่เจ้าตัวค่ะก็ยังถูกจับตาจากสื่อมวลชนเช่นเดิมค่ะ
ล่าสุดค่ะกับอีเวนท์ที่เจ้าตัวนั้นจูง
ว่าที่เจ้าสาวมาร่วมงานก็มีกองทัพสื่อมาดักรอจำนวนมากทีเดียวนะคะ
แต่สุดท้ายค่ะต้องรอเกอร์เพราะว่านักแสดงหนุ่มขอไม่ให้สัมภาษณ์ใดในทุกเรื่องนะคะ
ไม่เว้นแม้แต่ข่าวดีเรื่องงานแต่งด้วยค่ะก็คือตั้งใจจะเลี่ยงสื่อชัดเจนนะคะ
เพราะว่าไม่สะดวกพูดจริงค่ะก่อนจะจูงมือแฟนสาวลงลิฟต์ไปแบบสวยๆเลยนะคะ
เรื่องข่าวแบบนี้นะคะก็ยังไม่อยากจะพูดมากเนาะก็เข้าใจนะคะ
เพราะว่าอาจจะส่งต่อรูปแบบคดีก็ได้นะคะ
ส่วนเรื่องงานแต่งเรายินดีด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้